ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในประเทศไทยกันบ้าง
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการวันนี้
ว่าเราส่งผู้สื่อข่าวไปประจำหลายวัดนะครับที่มีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี
ต้อนรับปีเก่าวิถีไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย

ซึ่งทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมก็คัดเลือกวัดแห่งนี้
เป็นการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธนะครับ
เหตุผลใดทำให้วัดอรุณแห่งนี้ได้รับความนิยมนะครับในการจัดกิจกรรม
เพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ติดตามกันจากรายงานของคุณสุดปรีดามหายศครับ
ในช่วงคืนข้ามปีของทุกๆปี วัดอรุณราชวราราม หรือว่าวัดแจ้ง
มักจะเป็นสถานที่ในอันดับต้นของประเทศไทย
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลือกที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง

นอกจากความสวยงามของพระปรางวัดอรุณ
ที่ไม่อาจปฏิเสธได้แล้ว
ความเป็นมงคลนามของชื่อวัดก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผล
ที่ทำให้หลายคนเลือกที่จะมาเริ่มศักราชใหม่ในชีวิต

ต้อนรับปีใหม่วิถีพุธณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
สวดมนต์ในที่นี้นะซึ่งวัดอรุณราชวราม
ถือว่าเป็นหนึ่งในวัดที่ประชาชนให้ความสำคัญ
และสนใจอยากจะมาสวดกันมากทีเดียว
เนื่องจากว่าวัดอรุณราชรามมีมงคลนาม
คือวัดแจ้งและวัดอรุณ
จึงทำให้ทุกคนคนไทยทุกคน
มีความสนใจว่าเอาละปีนี้เราจะมาสว่าง

เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ด้วยจำนวนคนที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี

จึงทำให้ทางวัดต้องเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน
โดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่การจัดงาน
บริเวณพื้นที่หน้าพระปรางวัดอรุณแห่งนี้ครับ

รองรับประชาชนที่จะเข้ามาสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุธในค่ำคืนนี้ครับ

พื้นที่ภายในรั้วรอบพระปรางวัดอรุณนั้น
เปรียบเสมือนจุดศูนย์กลางของจักรวาล
มีองค์อมรินทร์และเทวดาอารักษ์อยู่รายล้อม
จึงเป็นจุดสำคัญที่หลายคนอยากเข้ามานั่ง

ขณะที่ทางวัดก็ต้องมีการจัดสรรปันส่วนในพื้นที่
เนื่องจากสามารถรองรับประชาชนได้เพียงแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้น นะ
ไม่ว่าถนนหรือทางเดินอะไรทุกอย่างของวัด

แต่วัดก็พยายามจะแก้มุมไหนที่มืด
วัดก็พยายามติดตั้งไฟฟ้าให้สว่าง
มุมไหนที่อับเราก็ทำให้เป็นที่แจ้ง
เป็นที่เข้าไปได้นั่งสะดวกสบาย
แม้แต่องค์รอบพระปรางซึ่งเราถือว่า

เพราะรอบพระปรางนั้นเสมือนว่าเขาหรือว่าโยมเนี่ย
ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ในส่วนของจักรวาล
เพราะพระปรางนี่เราถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล
มีองค์อมรินทร์มีเทวดาอารักษ์ทั้งหลายแวดล้อม
การที่ได้เข้ามานั่งใกล้เนี่ยถือว่ามีความสุขที่สุด
วัดเองจึงจำเป็นต้องดูแลตรงนี้
จากกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแล้ว
ในปีนี้ทางวัดอรุณได้เน้นกิจกรรม
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และการถวายพระพรชัยมงคลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
จึงทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ได้เริ่มต้นชีวิตในปีใหม่
ด้วยกุศลผลบุญที่เกิดขึ้นกับทั้งตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นโอกาสอันดี
ในการถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
และพระบรมวงศานุวงศ์อีกด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน